แพรวานิชาพัฒน์ที่บอกว่าสวยเนี่ยสวยจริงสวยวันสวยคืน
แล้วเธอก็ยอมรับแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะว่าที่สวยได้ขนาดนี้เนี่ย
เพราะว่ามันต้องมีการเสริมเติมแต่งกันนิดนึงโดยเฉพาะใบหน้านะคะ
ล่าสุดนี่หน้าสวยละมุนทุกมุมแบบนี้
แพรวาบอกว่าเนี่ยไปทำมาจะไปทำอะไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
หนูคิดว่ามันก็เออมันก็เป็นหน้าผากเราเราก็อยากทำอะไรอย่างนี้
ถ้าคนอื่นเขามองแล้วเขาไม่ชอบแล้วก็เราทำอะไรไม่ได้เพราะเราทำมาแล้ว

ใช่เราก็พอใจเพราะเรารู้สึกว่าเราสวยอะไรอย่างนี้

รู้สึกว่ามันกำลังจะหายไปแล้วเพราะว่ามันเป็นไขมันแล้วพอออกกำลังกายมันก็จะหายไปอยู่ดีค่ะ
ใช่ก็อาจจะต้องไปเติมเรื่อย
เรามองว่าใช่เสริมความมั่นใจมันก็มันก็ต้องสวยชาตินี้แหละ
มึงก็ต้องสวยชาตินี้แหละ
แต่คงเป็นสุดท้ายเป็นอย่างสุดท้ายที่ทำแล้วเพราะอย่างอื่นทำไม่ได้
เออทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้นะคะ
แต่นิดนึงต้องไปศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะ
ต้องไปดูหมอว่าเก่งไหมน่าเชื่อถือขนาดไหนอันนี้ก็ต้องเช็คกันดูให้ดีด้วยนะจ๊ะ